ผมเคยเห็นคนที่เขานะครับนะฮะนับถือบูชาประหลัดขิก ค่ะ
ร่ายมนต์โชลีลาเสกคาถาประหลัดขีกยักษ์ แล้วมันพุ่งมาข้างๆหัวพี่เบิร์ดเลย
โอ้โหหลบปุ๊บเลยอ้าวไปโดนอีก คุณผู้ชมฮะแต่ผมไม่เคยเห็นใครที่เขาบูชานับถือประหลัดขีก
อืมทำแบบนี้เลยครับ
โอมประหลัดขิกคุกขิกคุกขิกนรือนะชานะเฮงนะดังนะปังนะรวย
ด้วยประหลัดขิกคุกคิกคุกคิกเฮงดังปังรวยด้วยเธอ
โอม โอมเปิดมหาเวทมหามนตรา
เบอร์สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล
เปิดมหาจักรวาล มือแสนแดนโลกธาตุ
เปิดด้วยประหลัดขิก คุกคิกคุกคิก
ม ประหลัดขิกคลุกคลิกคลุกคลิก
เราสามคนจำได้แค่นี้ฮะ ครับ
นะครับโอ้โหเพิ่งเคยเห็น
ผมเคยเห็นเขาบอกแล้วคนที่เขาศรัทธานับถือน่ะ
เขาไม่ได้ทำแบบนี้แต่อันนี้เป็นความเชื่อความเชื่อของพี่กลุ่มนี้เขาละกันนะครับ
ประหลัดขิกคลุกคลิกคลุกคลิกคาถามหาเสน่ห์ของอาจารย์ต้นตรีศูนย์
พื้นที่ไปที่สำนักของอาจารย์ต้นด้วยอยู่ที่นนทบุรี
อาจารย์ต้นเล่าถึงที่มาของประหลัดขิกอันนี้
มาจากพระเกจิรูปหนึ่งนะครับ
ชื่อพระอาจารย์เก่งวัดไพรสวรรค์ที่จังหวัดกำแพงเพชร
เพราะว่าเห็นตัวเขาเนี่ยเป็นคนชอบทำพิธีเสริมบารมีใช่ไหม

ประหลัดขิกมาปั๊บทำพิธีผูกสายสิน

แล้วก็เอาตรีศูนย์ขนาดเล็กมาติดตรงปลายประหลัดขิกด้วย

เสน่ห์ค้าขายก็เลยเพิ่มประหลัดขิกขึ้นมา
เพราะว่าเผื่อว่าใครต้องการมหาเสน่ห์

ดาราดาราอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าเพิ่งเปิดตัว
แต่อาจารย์คิดว่าในอนาคตอาจารย์ว่าน่าจะมี
ทำแล้วจะดียังไงอันนี้อาจารย์ว่า
หนึ่งอาจารย์คิดว่าการที่มา
ทำพิธีกับอาจารย์หรือว่าการที่ให้อาจารย์ไปอม
อมประหลัดขิกขุกขิกขุกขิกที่เป็นคาถาที่อาจารย์
คิดค้นขึ้นมาอาจารย์ถือว่าอย่างน้อย
อาจารย์ไปอาจารย์ถือว่าไปให้กำลังใจเขาอาจจะ
เขาอาจจะได้มีปัญหาอะไร
เพราะอาจารย์จบด้านโหรศาสตร์มาด้วย
แล้วก็ดูดวงเลยอาจารย์อาจจะแนะนำ ธุรกิจ
อะไรเขาได้บ้างช่วยเขาได้บ้าง
จานจานต้นผมสงสัยอะ

โอมโอมแต่ตอนคลุกคลิกอาจารย์เคยหลุดขำบ้างไหม

อาจารย์ต้นเล่าอีกว่าแม้จะได้ประหลัดขิกมาครอบครองได้ไม่นาน

และทำพิธีบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าค้าขายทำมาค้าขึ้น
ดารานักธุรกิจชาวต่างชาติมาขอทำพิธีเสริมบารมีเสน่ห์เมตตา
ท่านก็บอกแบบนั้นนะอาจารย์ต้นย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ทำพิธีเหล่านี้เพื่อเสริมกำลังใจ
ให้คนตกทุกข์ได้ยากเสริมกำลังใจ
ไม่ได้ให้ใครงมงายนะครับไม่ให้ไม่ให้ใครงมงายอาจารย์ต้นบอกนะนะครับ
อ่านข้อความในเฟซบุ๊กก็โอเค

เพราะผมเห็นคนที่เขานับถือบูชาประหลัดขิก

แต่ถ้าเจตนาดีหวังให้คนมีที่พึ่งทางใจอะเนาะ
คลุกคลิกผมขอเป็นผัดเผ็ดปลาดุกนะ